วอเล็กบอลกันบ้างนะครับที่หลายคนนั้นอยากลุ้นให้ไปโอลิมปิกสำหรับทีมหญิง
ตอนนี้มีการไปตรวจร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็เช็คความพร้อมก่อนที่จะแข่งขันครับ
ยังเหลือเวลาอีกพอสมควรนะครับให้ได้ลุ้นเชียร์กันนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ

ที่มีปัญหาเป็นต้อลมแต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับ

เรื้อรังจากการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนดลีก

ยากว่าพร้อมเต็มที่พร้อมกว่าทุกครั้ง
แล้วก็เชื่อว่าความสดในครั้งนี้
น่าจะต่อกรกับบรรดายอดทีมที่เหลือได้อย่างสนุกเลยครับ
ขณะที่ศึกวอเล็กบอลคัดเลือกโอลิมปิกในปีนี้นะครับ

ก็ได้แก่อิตาลีเนเทอร์แลนด์หรือว่าฮอนแลนด์นี่แหละครับ
นอกจากนี้ก็มีสาธารณรัฐโดมินิกันเปรูญี่ปุ่นเกาหลีใต้
คาซักสถานและไทยอยู่ร่วมด้วยนะครับ
แข่งขันแบบพบกันหมดนำเอาอันดับที่หนึ่งถึงสามนะครับ
แข่งขันโอลิมปิกพร้อมด้วยตัวแทนจากทวีปเอเชีย
ผลงานดีที่สุดอีกหนึ่งทีมนอกเหนือจากสามอันดับแรก
ไทยเราเองก็มีลุ้นนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้
สำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงครับ